น่ารักที่ส่งตรงมาจากแฟนรายการตลอดข่าวของเราวันนี้
บอกเลยว่าจะเป็นยังไงเมื่อหนุ่มน้อยคนนี้อยากลองเป็นพระ

นะนาโมแล้วก็อายุวันโนเลย เออจริงผมก็จำได้เท่าน้องนี่แหละ เอาจริงๆเราก็จำได้แค่นี้แหละ พอถึงก็อายุวันโน
เป็นประจำทุกวันทุกวันน้องก็เลยจำได้ค่ะว่า
พระจะต้องสวดประมาณนี้
ต้องห่มผ้าจีวอนใช่ไหมต้องอุ้มบาดร้อน
แล้วก็สวดให้พรแบบนี้

เด็กคือเขาอยากจะเรียนแบบอะไรที่เขารู้สึก
ว่าเป็นไอดอลดิฉันพูดอย่างนี้ได้ไหม
เป็นแบบนั้น เพราะตอนเด็กดิฉันก็อยากมีไอดอลดิฉันก็เรียนแบบอยากมีผมยาวก็ภาพก็ต่อผม ใช่
น้องน่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณน้องแล้วก็ขอบคุณที่ส่งคลิปมาด้วยนะคะ
แฟนรายการตลอดข่าวของเราคุณมณฑิดาส่งคลิปมาเรียกรอยยิ้มแล้วได้ออกอากาศแบบนี้
รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าว

ทำไมอะเสื้อเหม็นเหรอ?

มันเหม็นเสื้อเหรอเสื้อก็ไม่เหม็นนะ